ต้องขอแสดงความเสียใจกับพิธีกรสามารถความสามารถ
อย่างคุณแพทย์นับประพานะคะที่ได้สูญเสียคุณแม่แท้ๆไปนั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับครอบครัว

เพราะว่าระหว่างที่อัดรายการตัวแม่มาแล้ว
เองก็ทราบว่าคุณแม่แท้เสียชีวิตลงนะคะ
ก็ตั้งใจว่าจะไปเยี่ยมแต่ก็ติดธุระแล้วก็ติดเรื่องงงเรื่องงานยังเคลียร์กันไม่ลงตัว
ก่อนมาอัดรายการค่ะมีญาติญาติโทรมาบอกว่า

แต่ท้ายที่สุดค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ทันค่ะ
ส่วนตัวเองเธอเสียใจมากเลยนะคะ
ในชีวิตยังไม่เคยได้เจอคุณแม่แท้เลยค่ะ
ก็ได้มากราบคุณแม่ตอนที่ท่านนั้นเสียไปแล้วนั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะพออัดรายการตัวแม่มาแล้วเสร็จนะคะ
เจ้าตัวก็รีบพาน้องเรสซิ่งขับรถไปร่วมงานศพคุณแม่ทันที
แล้วก็มีการโพสต์ภาพลงในอินสตราแกรม

รวมไปถึงเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงด้วยค่ะ
สำหรับแพทย์นับประพานะคะพอจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า
ชีวิตจริงของเธอนั้นยิ่งกว่านิยายอีกนะคะ
เพราะว่าแพทย์เองก็เพิ่งรู้เมื่อสิบปีก่อน
ว่าคนที่เธอนั้นเรียกว่าพี่ตลอดมานะคะ
พี่เชษพี่เชษเรียกมาตลอดชีวิต
จริงแล้วเป็นพ่อแท้ของเธอ
และคุณแม่ที่เลี้ยงดูเธออยู่ในปัจจุบันนี้นะ

ก็เลยกลายเป็นความลับที่ถูกเก็บงำมานานสามสิบปี
แล้วก็เพิ่งถูกเปิดเผยไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่นะคะ
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูอยู่นั้นก็อย่างที่ทราบกันไป

ซึ่งบุคคลในภาพนั้นก็เป็นคุณแม่แท้ของคุณแพทย์เลยนะคะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณแพทย์มาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ